ไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวของดีเหมือนกัน
ทุเรียนเนี่ยบอกว่าเลยว่าช่วงนี้กำลังมา

แต่ว่านอกเหนือจากทุเรียนเมืองนนท์ที่ว่าดีแล้ว
อีกหนึ่งอย่างที่เมืองนนที่เขาขึ้นชื่อก็คือ

ลองทานดูครับกระท้อนเมืองนนที่ขึ้นชื่อรือชามากว่า
ร้อยปีนะเขาบอกแบบนั้น
กระท้อนแห่งนี้เขาบอกว่ามาจากสองแหล่งคือ
กระท้อนบ้านกลางและกระท้อนจากตะบนบางขุนกองอำเภอบางกรวย
สืบสารการปลูกกระท้อนกันมาอย่างยาวนานหลายชั่วอายุคน
เช่นเดียวกับที่นี่ที่สวนห่อสิริพันธ์แห่งนี้
เป็นหนึ่งในเกษตรกรที่ไม่ยอมแพ้สืบสารการปลูกกระท้อน

งานนี้ครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีบุกไปเยี่ยมเยือนถึงที่เลยนะครับ
แล้วก็เล่าให้ฟังถึงแนวทางในการผลักดันให้กระท้อนเมืองนนท์เนี่ยไปไกลยิ่งกว่าเดิม

กระท้อนของนนทบุรีก็คล้ายๆกับทุเรียนนะครับ
ก็คือมีชาวสวนที่ปลูกเนี่ยเหลือน้อยลงนะครับ
ที่สนใจเรื่องนี้ก็เหลือน้อยลงอุทกภัยเมื่อปี สามสิบแปด ปี ห้าสิบสี่ เนี่ยก็ทำให้เกษตรกร
สิ้นเนื้อประดาตัวไปจำนวนมากนะครับ
แต่ว่ากระท้อนบางกลางเนี่ยนะครับของนนทบุรีเนี่ย
ก็มีผู้คนที่ยังรำลึกถึงตลอด
แล้วก็มีอย่างเช่นคุณศรีพันธ์ก็เป็นคนหนึ่งนะครับ
ที่ยังรักในกระท้อนบางกลางก็ฟื้นฟูขึ้นมานะครับ

แต่อาศัยความรู้สมัยใหม่มาช่วยการจัดการด้วย
คิดว่าแนวทางของนนทบุรีในการส่งเสริมเนี่ย
เราจะส่งเสริมในเรื่องการปลูกผลไม้จำนวนน้อยนะครับ
ผลผลิตได้มีคุณภาพและได้ราคาสูง
ได้ยินท่านผู้ว่ายืนยันแบบนี้แล้วก็ชื่นใจแทนเกษตรกรนะ

เดี๋ยวลองทานดูแล้วผมมีหมายเลขโทรศัพท์ให้ด้วยเดี๋ยวจดกันนะฮะ
เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยเขาได้ทำการปรับปรุงสายพันธุ์ให้หลากหลายกว่าเดิม
แล้วก็ที่ครองใจคนชอบผลไม้นี่ก็คือพันธุ์นี้เลย

ส่วนที่มันเปรี้ยวหน่อยก็เอาไปคลุกกับพริกเกลือสิครับ

แล้วเอามาทำเป็นอาหารคาวทานกับข้าวก็ได้เหมือนกัน
สุดยอดเลยก็คือแกงคั่วกระท้อนเป็นเมนูโบราณหาทานยาก

หมายเลขโทรศัพท์ผมขึ้นให้นะ ศูนย์ แปด เก้า แปด หนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์ สอง สอง นะครับ
โทรกันไปที่สวนกระท้อนห่อสิริพันธ์นะครับ
ตำบลบางกลางจังหวัดนนทบุรี
โอ้โหอยากได้ข้าวสวยเลย นี่

กระท้อนของดีเมืองนนท์อีกหนึ่งอย่าง
ผลไม้ไทยมันหลากหลายมีหลายอย่าง
แล้วแต่ฤดูฤดูไหนอะไรออกก็กินได้

มีผลไม้ดีให้กินตลอดทั้งปีเลยนะคะ